ซื้อสลากแม่ค้าตีกันวุ่น

แม่ค้าโวยเลยหนึ่งนะ

โอ้โหเป็นศึกแม่ค้าเลยครับ
คุณผู้ชมฮะเห็นนะมีทั้งลายเก่า
มีทั้งลายใหม่นะครับ
โอ้โหแบบที่น้ำแข็งบอกเลย
มีหยิกมีขวนมีขยุ่ม

ตำรวจกับรอปภนะครับต้องเข้ามาห้าม
นะครับบอกเดี๋ยวไม่หยุด

นั่นแหละแซงคิวเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละนะ

เพจชมรมผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย

จึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

ขณะที่ผู้ค้าสลากรายย่อยนะครับ
ไปรอกดจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ถ้าถูกผู้ซื้อสลากหน้าใหม่เนี่ยนะฮะ

นำไปสู่การตบตีกันครับ

เขาบอกว่ากองสลากน่ะเมื่อไหร่นะครับ
คือเพิ่มแต่ผู้ค้าแล้วเมื่อไหร่ล่ะจะเพิ่มจำนวนสลากที่จัดสรรบ้าง

เขานัดกันแล้วหกกันยายนเวลาเก้านาฬิกานี่ฮะ
วันนี้สิ นี่แหละเขาประกาศแล้ว
เขาจะไปถามกองสลากซิว่าเพิ่มได้ไหม
ไอ้สลากจัดสรรเนี่ยทุกวันนี้ก็โอ้โห

หรือว่ามาจากการจัดการลำดับคิวที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์หรือเปล่า

ผมว่า คือถ้าเจ้าพนักงานของธนาคารเนี่ย
แจกบัตรคิวให้มันเคลียร์หน่อยนะ
อันนั้นก็มีส่วนแต่อีกอันหนึ่งที่จับใจความได้ก็คือ
ดอมไอ้จำนวนโคต้าเนี่ยมันก็มีน้อยอยู่แล้ว
แต่มีลายใหม่มาจากที่อื่นตามอำเภอไง เออ อ๋อ
มันต้องแบ่งกันมากขึ้นตัวหารมันมากขึ้นอย่างนี้
จากที่แบ่งแปดก็จะเป็นแบ่งสิบไง
จากที่แบ่งสิบห้าก็จะเป็นยี่สิบแล้วมันจะถึงฉันเท่าไหร่
นี่ไงนะฮะความเดือดร้อนของเขา